เอาละครับคุณผู้ชมครับจำข่าวที่พนักงานธนาคาร
กดเงินของลูกค้าโอนเงินของลูกค้าออกจากบัญชีไปได้ไหม
วันนี้ได้คืนแล้วสองล้านกว่าบาท
ผู้จัดการธนาคารธกสสาขาภูเรือครับนี่ฮะนี่
เอาเงินสองล้านบาทไปคืนคุณยายท่านนี้แล้วครับ
หลังจากพนักงานเอาเงินออกบัญชี
ไปทำหอพักสร้างหอพักของตัวเอง แม่ หลังจากนายสมจิตสุทงสานะครับ ค่ะ
อายุหกสิบแปดปีไปแจ้งความกับตำรวจสพภูเรือ
ว่าถูกพนักงานธนาคารธกสสาขาภูเรือจังหวัดเลยเนี่ย
ถอนเงินออกจากบัญชีไปเก้าครั้ง ตั้งแต่ ยี่สิบสาม มิถุนายน สองพันห้าร้อยหกสิบสี่
จนถึงหนึ่งธันวาคมสองพันห้าร้อยหกสิบสี่เนี่ยนะครับ
รวมเป็นเงินสองล้านหกแสนหนึ่งพันบาทนะครับล่าสุดเมื่อช่วงเย็นเมื่อวานนี้ครับ
นายสรายุทธ์โตพันธ์ท่านเป็นท่านนี้ฮะท่านเป็นผู้จัดการธนาคารธกสสาขาภูเรือ
ท่านไปที่บ้านของนางสมจิตแล้วก็นำสมุดเงินฝากที่มียอดคืนเงิน สองล้านหกแสนหนึ่งพัน บาท
มาให้กับนางสมจิตแล้วก็บอกด้วยว่าหลังจากธนาคารทราบเรื่องไม่ได้นิ่งนอนใจนะครับ
นะครับตรวจสอบทันทีขณะนี้ย้ายพนักงานคนนั้นเนี่ย
ไปที่สาขาจังหวัดเลยแล้วไม่ให้ยุ่งกับเงินเลย
ส่วนการลงโทษก็มีการสอบสวนแล้วก็แจ้งไปทางสำนักงานใหญ่แล้ว
เรื่องต้นมีการลงโทษทางวินัยและจะดำเนินคดีกับพนักงานด้วย
และจากการตรวจสอบทราบว่าพนักงานคนดังกล่าวนะครับ
เขาเป็นแม่ของคนที่ได้รับโชคจากการทายผลฟุตบอลยูโรของหนังสือพิมพ์ไทยรัฐเราเนี่ย
ได้เงินรางวัลไปตอนนั้นปี สองพันห้าร้อยหกสิบเอ็ด ได้ไปทั้ง สิบ ล้านบาทอะ
นางสมจิตนะครับผู้เสียหายเนี่ยบอกดีใจเหลือเกินที่ธนาคารรับผิดชอบ
นำเงินทั้งหมดมาคืนให้ขณะที่นางมะยุรีสุทงศา
ลูกสาวของคุณป้าสมจิต ก็บอกว่าโอ้โหอยากให้ธนาคารเนี่ย
รัดกลุ่มกับบัญชีของลูกค้ามากกว่านี้นะ

ดีใจค่ะ ดีใจมากเลยค่ะ

ก็สบายใจขึ้นนะคะ ที่ได้เงินคืนค่ะ

ชีด้วยเจ้าของธนาคารด้วยพนักงานด้วย ไม่น่าเกิดขึ้น